ไปดูการจับยาเสพติดกันบ้างค่ะ
เป็นผลงานของทหารเรือจากฐานทัพเรือสัตหีบ
จับผู้ค้ายาเสพติดรายใหญ่ได้

ที่อำเภอบ้านฉางจังหวัดระยอง
ตรวจค้นได้ยาเสพติดมาหลายรายการเลยค่ะ
ยาบ้าจำนวนหกแสนเจ็ดพันเมตร

จากการสนที่กำลังของทหารเรือสังกัดฐานทัพเรือสัตหีบ
ตำรวจภูทรบ้านฉางที่บุกจับผู้ค้ายาเสพติด

ซึ่งตอนนี้อยู่ระหว่างการสอบสวนขยายผลที่มาของยาเสพติดเหล่านี้ค่ะ
พลเรือตรีลือชัยศรีเอี่ยมกูล
ผู้บัญชาการกองการบินทหารเรือกองเรือยุทธการ
ในฐานะผู้อำนวยการหน่วยปฏิบัติการป้องกันและปราบปรามยาเสพติด

ที่มาของการจับกลุ่มก็คือ
เจ้าหน้าที่หน่วยปฏิบัติการป้องกันและปราบปรามยาเสพติด
กองการบินทหารเรือได้ทำการตั้งจุดตรวจ
สกัดผู้กระทำผิดวินัยจราจร
และผู้มีพฤติกรรมเกี่ยวข้องกับยาเสพติดให้โทษ
ภายในเขตสนามบินอุตภัวเมื่อเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมา
จากนั้นพบว่ามีพนักงานในสนามบินค่ะ

คราวนี้ก็เลยขยายผลต่อไปเรื่อย
รู้ว่ามีการนำยาบ้าและไอซ์จำนวนมาก
ซุกซ่อนอยู่ภายในสวนยางพาราแห่งหนึ่ง
ในพื้นที่อำเภอบ้านฉางจังหวัดระยอง
ก็เลยประสานส่วนที่กำลังศูนย์ปฏิบัติการป้องกันและปราบรามยาเสพติด

ก่อนสามารถจับผู้ต้องหาได้นะคะ